ที่สาวเนื้อหอมตลอดทุกซีซั่นกันหน่อยที่พูดมานี้ลูกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
แม่แพทย์นับประพาค่ะแต่ยังบอกเลยว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนขายขนมจีบ
อย่างล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวเมาส์ข่าวลือกันมาบอกว่าไปเตะตาต้องใจอีกแล้วนะครับ
เปิดใจเรื่องราวความรักอีกสักครั้งคือตกเป็นประเด็นกับหนุ่มตีกล้ามโตอย่างพี่หยวนดากอนไฟท์
คือเอ่ยปากชมฝ่ายชายนี่เขาก็ตรงไปตรงมาเหมือนกันบอกว่าแพทย์เนี่ยตรงสเปคแล้วเขาพร้อมที่จะเข้ามาดูแล
คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่าคุณผู้ชมคืออย่างนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ไปออกรายการหนึ่งด้วยกัน
แล้วมันมีบางช่วงบางตอนที่คือมันคีมีหนูโต๊ะพอดีหันไปสบตาแล้วยิ้มให้กันพอดี
ทางหนุ่มหยวนก็มีการสารภาพว่าเขานี่นะชอบแพทย์นับประพาเนี่ยชอบมาตั้งนานแล้วด้วย
ส่วนทางพี่แพทย์ของเราเองนะก็บอกเหมือนกันว่าแพทย์เองเนี่ยก็ปลื้มหยวนเหมือนกัน
เอายังไงคู่นี้และที่สำคัญค่ะก็มีการเข้าไปคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาในไอจีด้วย
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเจอสาวแพทย์เนาะสวยมากแล้วก็ไม่ปล่อยให้รอนานเจ้าตัวก็ออกมาตอบสถานะความสัมพันธ์ดูสิคะ
สวยมากไม่ใช่ว่าหัวใจยังว่างนะเสื้อผ้าตอนนี้ก็ว่างอยู่เหมือนกัน แซ่บซีดเลยนะ
ออกมาตอบสถานะความสัมพันธ์ของตัวเองกับหนุ่มหยัวเนี่ยยังไงดี
เขาไปงานนี่เปิดตัวธุรกิจใหม่ของน้องนาบหลานสาวสุดที่เลิฟเขาบอกว่าตอนนี้นะแพทยืนยันว่าแพทไม่สะดวกค่ะ
ไม่สะดวกที่จะมีตัวตนกับใครจริงเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกันอย่างนี้โอเคเป็นเพื่อนได้
แต่ถ้าจะให้มาเปิดหน้าเปิดตัวบอกว่าคนนี้เป็นแฟนเนี่ยติดตรงนี้แหละแล้วก็ยังบอกด้วยว่าตั้งแต่จบรายการไปเนี่ย
ไม่ได้มีการสื่อสารในทุกๆช่องทางอย่างที่หลายๆคนคิดแล้วก็เข้าใจกันไปจ้ะเดี๋ยวไปฟังแม่แพทกันหน่อยค่ะ ปลื้มเขา

หยวนก็ไม่ได้ขอเบอร์เรา
ไม่ได้ขอไลน์เราอะไรอย่างนี้เนอะ
แล้วก็คิดว่าเออคงเป็นการแบบปลื้มกัน
ปลื้มกันเราเหมือนเราปลื้มใครสักคนนึงอะไรอย่างนี้

นับตั้งแต่ศึกสิบสองราศีมาจนถึงวันนี้
ยังไม่เคยได้คุยกันเลยนะคะ
ยังไม่มีการคุยกันทุกช่องทางเลยนะคะ

แต่นะตอนนี้แพทย์ยังไม่พร้อมจริง
ที่จะมีที่จะมีตัวตนกับใครสักคนหนึ่ง
คือมีเพื่อนได้มีคนคุยได้แพทย์ไม่ติดเลย
แต่ว่าจะให้แบบเปิดตัวเปิดหน้าเปิดโชว์อะไรอย่างนี้

ซึ่งตอนนี้แพทย์ไม่มีเวลาทำอะไรเลย
งานลูกแม่ กินเวลาแพทย์ไปแบบ ทั้งเจ็ดวันแล้วอะค่ะ

ใครจะจีบก็จีบมาอยากจะคุยก็คุยไป
แต่ว่าเธอยังไม่พร้อมจะมีตัวตนและมีสถานะกับใคร
อย่างที่บอกไปภาระยิ่งใหญ่ของเธอนะ
ที่ต้องดูแลอยู่ครอบครัวมาที่หนึ่งเสมอเลยนะคะ
ได้รับฉายาเป็นลูกกระตันยูเนี่ยสมแล้วนะคะ